ช่วงนี้อากาศดีหลายคนเข้าไปต่างประเทศกันนะคะ
โดยเฉพาะเกาหลีดารงดาราไปเช็คอินกันเยอะ
ใครจะไปคิดว่าลุงรงเนี่ยเขาอยากจะไปเช็คอินเกาหลีเหมือนกัน
ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะไปดึงหน้า
อ่ารุ่นใหญ่ก็อยากหล่อเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
นี่ทำท่าให้ดูเลยเดี๋ยวจะยกแบบนี้นะ
ลุงรงนี่นะเคลียร์คิวละครสองเรื่อง
แล้วก็อีกหนึ่งรายการเขาลางานไปเลยหน่อเคาะมาละยี่สิบวันเดี๋ยวหล่อ
แน่นอนจัดสรรเวลาลงตัวล็อกคิวบินไปเกาหลี
เช้าสิบเก้าธันวาเขาดูเลิกอ่า
เดี๋ยวจะกลับมาสามมกราแบบหล่อเลย แน่นอน
ลงเครื่องปุ๊บท้ามาเลยบันเทิงไทยรัฐว่างป่ะ
เจอสนามบินนะมารับหน่อยมาจิ้มไมค์สัมภาษณ์ที่แรกเลยลุงรงบอกแบบนี้
ส่วนที่มีคนมาว่าลุงรงกับเมียนี่นะเจ๊กุ้งเนี่ยพากันติดศัลยกรรม
เจ้าตัวบอกว่าจะเมาส์ไปแล้วแต่เรื่องของชาวบ้านแล้วแต่เลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครเขาก็อยากสวยอยากหล่อกันทั้งนั้นคุณค่ะ
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งแบบลุงรงแบบนี้ไม่มีปิดบังนะฮะ
ถ้าทำก็บอกไม่ทำก็บอก
ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องระคงราคา
ก็บอกให้ชัดว่าจะไปทำที่เกาหลีนะฮะ

อะไรอย่างนี้แปลว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้หน้าไม่เปลี่ยนแต่คอตึง
ลุงก็กลัวว่าเวลาคนเรียกก็จะหันไม่ถูก

หลังจากวันที่สามเดี๋ยวจะให้ข่าวเธอคนแรกเลย
หลังจากวันที่สามเดี๋ยวจะให้ข่าวเธอคนแรกเลย

แล้ววันที่สามก็น่าจะสิบสี่วันสองอาทิตย

อยู่กันสองคนผัวเมียหน้าแบบตึงหน้าแบบอย่างนี้

เธอก็ทำนะเดี๋ยวถ้าดีปั๊บเนี่ยเดี๋ยวจะพาเธอไปทำต่อ
แจ๊กกะลีนบอกอ้าวยืนเฉยโดนเลย
เดี๋ยวจะให้บันเทิงไทยรัฐสัมภาษณ์ที่แรกเลย
ใช่ลงเครื่องปุ๊บจ่อไมค์สัมภาษณ์เลย
ฉันนึกภาพนะบรรยากาศดีที่เกาหลีนะ
สองผัวเมียลุงรงกับเจ๊กุ้งเดินกันไป

เป็นว่าให้สวยหล่อสมใจนะคะลุงรงค่ะ